รองวิชัย มัน มันผ่านการเรียนจะใช้คำว่าอะไรมันผ่านการปรุงแต่งได้นะ
ตั้งเกือบสองเดือนไม่ว่าจะจากปากใครนะคะ
ไม่ว่าจะจากปากคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าหรือใครก็แล้วแต่
มันเกือบสองเดือนอะดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าอันนี้
สิ่งนี้ในการทำสำนวนตำรวจต้องนึกเอาไว้ก่อน
คือคือเอาพูดตอนแรกก่อน ค่ะ
เวลาเกิดเหตุเนี่ยอย่างเด็กตายอย่างน้องชมพู่เสียชีวิตเนี่ยนะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าตำรวจเขาก็วิเคราะห์แบบผม หนึ่งน้องชมพู่เนี่ย
ไม่ได้เดินไปเองและเสียชีวิตแน่นอน อืม
เอาละจะต้องมีคนพาไปและทำให้เสียชีวิต แต่จะเสียชีวิตแบบไหนนั้น
เดี๋ยวรอนิติเวชเขาจะบอกนะครับ แต่ต้องมีคนพาไปแน่
ดังนั้นคนที่พาไปเนี่ย หนึ่ง ถามว่าเป็นคนร้ายหรือคนนอกพื้นที่ไหม
ผมว่าไม่ใช่ เพราะคนจะเข้าในพื้นที่เนี่ยมันไม่ใช่ อืม
คนต้องรู้ ก็ต้องเอาคนที่ใกล้ชิดที่สุด
คนที่น้องชมพู่คุ้นชินที่สุด คนที่น้องชมพู่ไปแล้วคือ อ่า
สนิทสนม ดังนั้นกลุ่มคนเนี่ยที่ สนิทสนมเนี่ยก็มีอยู่สองกลุ่มเอง
ต้องกลุ่มใกล้ชิดตอนนี้มีใครบ้างอะ อืม
เอาละ อาจจะเป็นพ่อแม่ หรือนี่ผมไม่ได้พูดว่าเขามาเกี่ยวข้อง
จะไม่เสียชีวิตหรือเปล่านะ ลุงพลก็มีพ่อแม่ แล้วก็เป็น ลุงพล อืม
ถามว่ามุกเนี่ยมุมเนี่ยตำรวจเขาคิดไหมผมว่าเขาคิดตั้งแต่แรก
ว่าผู้ต้องสงสัย แต่สิ่งที่เขายังไม่เจาะจงหรือยังไม่ทำอะไรเนี่ย
แต่เขาต้องสอบสืบสวนนะ เขาก็ต้องสืบประเด็นอื่นด้วย
ว่าเป็นคนร้ายคนอื่นหรือไม่ โดยไปยึดหลักของพยานบุคคล
พยานวัตถุที่เจอหรือ ดี เอ็น เอ แต่ขณะนี้พยานบุคคลที่เห็นการกระทำน้องชมพู่เนี่ยไม่มี
พยานวัตถุก็แทบจะไม่มี ดี เอ็น เอ ก็แทบไม่มี ค่ะ
ประเด็นต่างเลยมันก็ต้องลงมา มากลุ่มคนใกล้ชิด
แต่นี่พอตำรวจเขา ทำงานเข้มขึ้นอะไรเข้มขึ้น
กลุ่มคนที่ต้องสงสัยเนี่ยต้องผมเชื่อว่านะเขาต้องเคลื่อนไหว
แต่จะเคลื่อนไหวมุมไหนอย่างไรเนี่ย ผมไม่สามารถจะบอกได้
ถึงรู้ก็เราจะบอกไม่ได้ ดังนั้นตำรวจเขาเลยต้อง
มาตั้งข้อสงสัยในกลุ่มนี้ รองคะในในส่วนของการให้ให้ปากคำ
อันนี้เอาเอาตามประสบการณ์รองเลยนะคะคือว่าตามปกติแล้วมันเป็นเรื่องปกติไหม
ที่คนหนึ่งคนไม่ว่าเขาจะเป็นในสถานะพยาน
ผู้ต้องสงสัยหรือสุดท้ายเขาจะกลายเป็นผู้ต้องหาหรือไม่ก็แล้วแต่
คนหนึ่งคนเนี่ยในการให้ข้อมูลรอบแรกรอบที่สองรอบที่สาม
ไม่ว่าจะให้กับตำรวจสอบสวนมือแรกเลยนะคะหรือว่าอะ
ครั้งที่สองพาไปถึงโรงพักครั้งที่สามอ้าวมีญาตินั่งอยู่ด้วย
อะให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อคือคนหนึ่งคนเนี่ย
ตามปกติมันมีสิทธิ์ไหมที่เขาอาจจะพูดในรายละเอียด
ไม่ได้ตรงกันทุกครั้ง ซึ่งซึ่งแปลว่า แน่นอนแน่นอนอยู่แล้ว
การที่ไม่ได้ให้รายละเอียดตรงกันทุกครั้งก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะต้องเป็นผู้ต้องสงสัย
หรือผู้ต้องหาทันทีถูกไหมคะ ใช่ใช่คือการหลักเวลา อ่า
ก็ได้อืมสามบางคนก็ให้การโดยการเขาปฏิปต่อไม่เป็นก็ได้อืม
แล้วก็การให้การบางทีเนี่ยเทคนิคการถามเนี่ยบางทีตำรวจก็ถาม อ่า
คนที่ตอบบางทีตอบไม่ตรงยิ่งชาวบ้านต่างจังหวัดแล้วเนี่ย
การจะตอบเนี่ย ให้ตรงไปตรงมาเนี่ย
บางทีมันมันไม่ไม่เป็นอย่างนั้นอืม
เพราะมันมีประเด็นนู้นประเด็นนี้อย่างเช่นว่าไปพบญาติ
ไปพบคนกลางทางไอ้คนกลางทางจำไม่ได้
อะไรอย่างนี้มันสามารถจะให้การเนี่ยไม่ตรงกันได้
แต่ ตำรวจเขาก็มีเทคนิคสามารถจะรู้ว่าไอ้วันแรกที่คุณให้การวันนี้
วันนี้ให้การวันนี้ไอ้นี่ให้การเนี่ยอันไหนจริงไม่จริง
อันไหนโกหกเขาสามารถจะ พิจารณาได้เพราะการที่คุณให้การไม่ตรงกันเนี่ย
บางทีมีพยานอื่นมาให้ปากคำซึ่งแย้งกับคุณได้ อ่า
บางทีให้การคนพยานเนี่ย ให้การเนี่ยบางทีโอเนี่ย ให้การครั้งแรกเนี่ย
ถูกต้องเอ๊ะวันหลังนี่คุณไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถามว่า
ตำรวจเขานำมาวิเคราะห์ได้ดังนั้นไม่จำเป็นเลยการให้การว่า
วันไหนจะตรงกันไม่ตรงกันไม่จำเป็น คืออย่างนี้ค่ะที่ถามท่านรองวิชัย
ก็คือแบบนี้ว่าไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ชมพู่หรือแม้กระทั่งลุงพลก็แล้วแต่
แม้กระทั่งสดิ้งก็แล้วแต่เนี่ยนะคะพี่สาวของน้องชมพู่เนี่ยคือ
ถ้าเราถ้าเรามองแบบจับผิดเนี่ยเราเราก็สามารถหาช่องจับผิดได้
ทั้งหมดเลยนะใช่ไหมคะในแต่ละครั้งซึ่งกำลังจะถามท่านว่า
ตำรวจเองก็เจอปัญหานี้กับในทุกคดีนั่นแหละคือเป็นไปได้
และไม่ได้หมายความว่าการที่แต่ละคนให้ปากคำไม่ตรงกันทุกครั้ง
แปลว่าเขาน่าสงสัยที่สุดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เพราะอย่างอื่นต้องประกอบสมมุติเขาน่าสงสัยก็ไม่ได้แปลว่าเขาน่าสงสัย
โดยตัวเขาเองเท่านั้นต้องมีอย่างอื่นประกอบอีก ด้วยอย่างเช่นเอาละ
อะตอนนี้มีคนสงสัยคุณพ่อคุณแม่ สงสัยลุงพล อ่า ค่ะ
ผมถามว่าตัวแปรสำคัญคือใคร อาจจะเป็นน้องสดิ้งได้ อืม
แต่บางทีตำรวจเขาสอบแล้วเขายังไม่บอก หรือยังเขายังไม่พูดถึง
ให้ไปเกี่ยวพันใคร แต่ตัวเนี้ย เพราะน้องสดิ้งไม่สามารถที่จะไปบอก
อาจจะไม่โกหกใครก็ได้ แต่ตำรวจเขาอาจจะมีเทคนิควันหลังจะสอบสวนหรือยังไง
สอนให้โกหก มันโกหกได้ไม่นานหรอก อืม
เดี๋ยวก็ต้องมีเทคนิคหลุดเดี๋ยวก็รั่ว
พอรั่วเสร็จแล้วเขาก็จะเอาจิ๊กซอว์ตัวนี้ไปต่อ
คนที่ต้องสงสัยได้ เอ๊ะมันเป็นแบบนี้ได้ไหมคะ
สมมุติว่าสมมุติว่าคนหนึ่งคนสุดท้ายแล้วไม่ใช่คนทำนะคะ
แต่ว่าคือตอนแรกตอนไปให้ปากคำ กลัวพูดยังไงดีพูดยังไงดีให้หลุดนะคะ
หรือว่าสุดท้ายแล้วเฮ้ยพอบรรยากาศมันผ่านไปสักวันสองวัน
พนักงานสอบสวนใช้วิธีเปลี่ยนไปละมุนละม่อมมากขึ้น
สบายใจแล้วก็ค่อยบอกค่อยเล่า
แล้วต่อมาสมมุตินะคะสมมุติสมมุติมีเพื่อนเพื่อนบ้านมาถาม
แล้วโอ้โหลุกหนักมากเลยเอาพูดอีกแบบนึง
ต่อมาสื่อไปถามอาจจะตอบอีกแบบนึง
คือคนคนนี้สามารถเกิดแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ ได้ได้ได้
ซึ่งตำรวจเจอแบบนี้บ่อยเจอบ่อยบ่อยมาก
แล้วโดยเป็นโดยมากจะเป็นอย่างนั้นด้วย อ่า
ซึ่งคือเรื่องของเรื่องที่ถามแบบนี้ค่ะเพราะว่าเอ่อ
ในส่วนของ คือบางคนเนี่ยอาจจะเอาเรื่องนี้ไปพูด
ให้กับคนที่ที่ใกล้ชิดเนี่ยเพื่อจะให้เบี่ยงเบนประเด็นก็ได้
ดังนั้นไม่จำเป็นเลยเขาการพูดคนนี้อย่างหนึ่ง
คนนี้อย่างหนึ่งเนี่ยเขาสามารถพูดได้
คือไม่มีใครรู้ใคร ไม่รู้ใครผมยกตัวอย่าง
อย่างที่ผมเคยจับคดีคดีหนึ่ง ผมไปสอบพ่อแม่
คนร้ายก็ปิดบังพ่อแม่คนร้ายหมด สอบใครปิดบังหมด
ผมไปถามเด็กตัวเล็กๆผมไปถามใช้เทคนิคถามเนี่ย
เด็กคนนั้นเล่าให้ฟังหมดเลย บอกเมื่อคืนนี้ไอ้คนร้ายอยู่ข้างบนนี้
พาผู้หญิงมาด้วยผู้หญิงคนนี้ร้องไห้มาก
เราก็เอาตัวนี้มาตอนหลังตอนหลังก็พอจับแล้วก็รับสารภาพ
อืม ดังนั้นไม่จำเป็นเราบางทีเนี่ยตำรวจเขาอาจจะมีเทคนิค
พยานคนอื่นเนี่ยเพื่อมาต่อจิ๊กซอว์ จัดการผู้ต้องสงสัยได้
ไม่ว่าจะเป็นลุงพลหรือพ่อแม่ก็แล้วแต่ยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะคือเนื้อความของคดีนะคะคุณคุณผู้ชมค่ะ
สิ่งที่ณตอนนี้ที่เราจะเหมือนกับเราพยายามบีบให้มันแคบมาเนี่ย
กลายเป็นว่าคาดว่าณตอนนี้นะคะ
คาดว่าคงเป็นคนในครอบครัวหรือเปล่านะอ่า
ทำไมกระจุกตัวอยู่แค่ไม่กี่คนของครอบครัวนี้
แต่ก็อย่างที่บอกนะคะสุดท้ายแล้วเราไม่รู้จริงว่า
ลักษณะของเนื้อคดีที่ออกมาตอนนี้มันคือทั้งหมดของคดีหรือเปล่า
ใช่ไหมคะ ผมเข้าใจว่าตอนนี้แคบนะ แคบนะ
ผมว่า ใน ผมว่าแคบแคบคือแคบ ใกล้แล้วเหรอคะ
ผมว่าตำรวจเขามีข้อต้องสงสัยและข้อสงสัยตัวเนี้ยยิ่ง
ยิ่งมีการอย่างนี้ขึ้นผมว่าตำรวจเขายิ่งยิ่งมีความมั่นใจ
แต่จะหาจิ๊กซอตัวไหนมาต่อได้เท่านั้นแหละ เดี๋ยวขอพักสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะมันยังมีอีกหลายประเด็นทีเดียวที่
มันก้ำกึ่งว่ามันจะฟังขึ้นหรือฟังไม่ขึ้นนะคะ
ซึ่งสิ่งเหล่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นคำพูดของใครก็แล้ว
แต่เวลาทำคดีทำสำนวนอะไอ้ลักษณะที่แบบเอ๊ะมันมันเอ๊ะ
มันใช่โอ้มันเป็นเหตุเป็นผลกันเหรออย่างนี้เนี่ยนะคะ
มันถูกเอามารวมในสำนวนแล้วก็เพิ่มน้ำหนักความน่าสงสัยให้กับ
บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้จริงหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นทำไมดูไม่เสียใจเลย
หรือแม้กระทั่งอีกแบบนึงนะคะเอ๊ะทำไมดูห่วงใยดูรัก
ดูเสียใจเหลือเกินที่เด็กไม่อยู่คือทั้งสองฝั่งนะตอนนี้เนี่ยนะคะก็โดนทั้งคู่